ไปดูเรื่องนี้ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ มีคนไปพบนะคะกับเหตุการณ์ที่สามีคลั่ง
แล้วก็ฆ่าภรรยาฆ่าลูกสาวอายุขวบเศษจากนั้นทิ้งศพเอาไว้หน้าบ้าน
แล้วตัวเองก็ใช้ชีวิตปกติอยู่ในบ้าน ครับ
จนกระทั่งมีคนไปพบนี่แหละค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้นะคะ
ทางตำรวจสพเสวียดได้รับแจ้งว่าพบศพของนางดนฤดีแก้วศรีจันทร์อยู่บนลานดิน
หน้าบ้านหลังนึงนะคะเป็นบ้านไม้ยกสูงกลางสวนยาง
ที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี หน้าบ้านศพหนึ่ง
หลังบ้านมีอีกศพนึงค่ะเป็นศพของเด็กหญิงชนิดสรา
อายุขวบเศษค่ะก็มีแผ่นกระเบื้องคลุมร่างเอาไว้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง
ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งก็คือนายสิทธิชัยมุณีพรมเป็นสามีของนางดนฤดีที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
คือตอนเช้าเขาเดินมาหาน้องจะเอากับข้าวมาให้ปรากฏว่าเห็นน้องกลายเป็นศพอยู่หน้าบ้าน
พอมองไปในบ้านก็พบนายสิทธิชัยนี่แหละค่ะ
นะซ่อนตัวอยู่ก็เลยขอความช่วยเหลือชาวบ้านให้มาช่วยกันจับหน่อย

จนวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวในสิทธิชัยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังคุยไม่รู้เรื่องค่ะยังพูดจาวกวนอยู่เลยนะคะ
จับใจความคือรับสารภาพว่าทะเลาะกับภรรยาเรื่องเงินเงินทองทอง
แล้วก็คว้าเหล็กแป๊บมาทุบตีแล้วก็ตีลูกสาวลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตก่อน
หลังจากนั้นเอากระเบื้องปิดศพไว้
หันกลับมาทุบภรรยาอีกครั้งหนึ่งจนเธอเสียชีวิต
หลังก่อเหตุเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่กับศพ
จนกระทั่งพี่เขยมาเจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่จับกุมนี่แหละค่ะ ฆ่าเมียก่อนหรือฆ่าฆ่าลูกก่อนนะพี่ ฆ่าเมียกี่ทีครับตีเขากี่ที ตีเขากี่ทีแล้วทำไมต้องไปฆ่าลูกเลยอะพี่ ผมกับเมียผม หลายครั้งครับ เหตุการณ์มันต่อเนื่องเกินมันมีเหตุการณ์คนมาทำร้ายผมก่อน เหรอเมียพี่ไปทำอะไรถึงต้องฆ่าเขาอะลูกด้วย โกรธอะไรเขามีความแค้นเรื่องอะไรพี่ พี่อยู่กับศพได้ไงรู้ไหมว่าเขาตายแล้ว โกรธอะไรเขา มันเยอะเกินพี่

รู้ตัวหรือยังนะว่าฆ่าลูกฆ่าเมียไปแล้วนะครับ